ร่วมทบทวนทุกเหตุการณ์เด่นทั่วไทย
ประมวลทุกเหตุการณ์สำคัญรอบโลก
ในบันทึกไทยบันทึกโลก
ธันวาคมถึง สาม มกราคม
ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์

โปรดติดตามตอนต่อไป